ประสบกรณิธรในไทยและต่างประเทศก็ร่วมใจกันตักบาท
ถวายอาหารแด่พระสงฆ์เนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวัน
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ นายศักดิ์ชัยวงกนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมประชาชน
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุจำนวน แปดสิบเก้า รูป ในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวารครบ หนึ่งร้อย วัน
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสน
นอกจากนี้ทางวัดยังได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และจัดนิทรรศการและผลงานชุมชนคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ประชาชนได้ร่วมชมในพิธีอีกด้วยนะคะ
ทางด้านพระครูสิรินันทวิทย์เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดน่านพร้อมชาวจังหวัดน่านได้รวมตัวกันที่วัดสวนตาลตำบลในเวียงเพื่อร่วมพิธีสวดมนต์แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นร่วมกันนั่งสมาธิตั้งจิตภาวนาเก้านาทีเพื่อถวายพระราชกุ
บริเวณศาลจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะ มีประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานครบหนึ่งร้อยวันพระบรมศพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าจากนั้นร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมียืนสงบนิ่งแปดสิบเก้าวินาทีพร้อมปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรม
ที่จังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมประชาชนในพื้นที่ได้มีการร่วมใจกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปและปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำหน้าศาลจังหวัดเพื่อที่จะแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาว
ไทยทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์ค่ะ ส่วนที่จังหวัดตรังนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมประชาชนร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุ เก้าสิบ รูปบริเวณที่สี่แยกหอนาฬิกาท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นกันนะคะ ส่วนที่ประเทศออสเตร
ว่าจะมีชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ